หลังจากที่โบยบินไปเป็นศิลปินอิสระนะคะ
ก็เอาเพลงใหม่มาฝากแฟนไทยรัฐของเราด้วยนะคะ
กับเพลงที่มีชื่อว่าภาษาที่สองค่ะ
พร้อมยืนยันด้วยว่าหากเฮียฮออาร์เอสนี่นะ

ยินดีรับใช้เจ้านายครับผม
ก็มันเป็นความรู้สึกของคนที่ทำดีทำดีที่สุดในของตัวเองแล้ว
แต่ว่า คนอาจจะไม่เห็นคุณค่าอะไรอย่างนี้

ขอเป็นกำลังใจกับเพลงนี้และให้ทำดีต่อไป
แล้วกัน ค่ะล่าสุดเห็นเฮียฮอโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
ที่บอกว่าอยากจะกลับมาทำเพลงอีกครั้งอะไรอย่างนี้

อนาคตจะมีมาแจมกลับมาแจมไหมคะ ถ้า
ถ้าให้โอกาสนะครับเอกก็อยากไปร่วมด้วยนะครับ
อยากร่วมด้วยจริงครับผม คือพี่เอกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่มีคุณภาพมากๆใน
ของเสียงร้องแล้วก็ผลงานเพลงเนี่ยสุดยอดมากๆเลยค่ะ คือถ้าใครได้ฟังเพลงพี่เอกเนี่ยรู้เลยว่าเป็นสไตล์ของเขานะคะเดี๋ยวรอติดตามผลงานของเขาละกันนะคะ